กับซานต้าเห็งนี่

ถูกใจแฟนบันเทิงไทยรัฐแน่นอนนะคะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ซานต้าเฮงเนี่ยเขาเอาตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ที่อาสมฤษีมาฝาก

คือใครไปใครมาที่นี่เนี่ยจะต้องไปส่องดูตัวเลขที่อ่างน้ำมนต์เลยนะคะ

เนื่องในวันคริสต์มัสปีนี้แล้วก็ปีใหม่ที่จะถึงนี้
อยากให้แฟนคลับนักเสี่ยงโชครับทรัพย์ส่งท้ายปีเสือ
ต้อนรับปีกระต่ายกันแบบปังสักหน่อย
ก็เลยพาเราไปส่องดูตัวเลข

หรือว่าคุณผู้ชมแล้วคุณสองคนเห็นเป็นเลขอะไรว่ามาได้เลยนะ

เฮ้ยเก้าหกก็ได้นะ ชัดอยู่ เออแล้วแต่ตาใครตามันนะคุณผู้ชมค่ะ
ไปกันต่อนะคุณผู้ชมไปกันที่พี่หลิวอาจารยาจ้ะ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่หลิวเขาเดินทางไปไหว้องค์ปู่อนันตนคราช
ที่วัดทรงกุศลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละ
ซึ่งเป็นวัดที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรก็สมอย่างใจหวังทุกเรื่องเลย
ซึ่งพี่หลิวเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ามีผู้ใหญ่ที่เธอนับถือแนะนำว่า
หลิวไปที่วัดนี้สิไปขอพรปู่พอพี่หลิวรู้แบบนี้ก็เลยรีบไปเลยค่ะ
ซึ่งนอกจากจะมาไหว้ขอพรแล้วก็ยังได้จัดนางรำถวายปู่อนันตนคราช
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้ชีวิตด้วยนะ
และเลขที่ได้ก็คือ เก้าหกเนี่ยดิฉันเห็นเลขนี้มาหลายรอบแล้วนะ
คุณเห็นเหมือนดิฉันไหมซึ่งต้องบอกว่าคนแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าเสี่ยงเลขแล้วได้เลขอะไรนะให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลย
รออะไรอยู่ล่ะคะพี่หลิวก็รีบตรงไปที่แผงลอตเตอรี่เลยจ้ะ
จ่ายมาเลยสองใบเก้าหกเป็นยังไงล่ะ
ยังพอมีเวลาให้ตามกันทันอยู่นะเพราะว่างวดนี้สามสิบธันวาคมนะคะ